ติดตามกีฬากันนะครับก็มีประเด็นหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาคุณปวิน ภิรมย์ภักดีได้ออกมาสรุปภาพรวมของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่ บี จี นั้นเป็นแชมป์แล้วก็มีหลายประเด็นที่ส่งต่อเนื่องมาถึงฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องของการซื้อขายนะครับซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือผมมีโอกาสได้พูดคุยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับซึ่งมันมีเคสนะครับอย่างบารอสทาเดลี่กับดานิเอลกาเซียโตตินะครับซึ่งสรุปแล้วนะครับบอกแล้วว่าจะไม่มีการดึงกลับมานะครับแล้วก็มิสรุมารุโอกะกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่ก็มีการถามเรื่องโควต้าตัวต่างชาติที่ใช้ใน เอ ซี แอล สรุปแล้วเนี่ยมารุโอกะนะครับกับทางอัลบาโรซิบาก็ถูกตัดอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วส่วนคนนี้ครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับก็ถาม